ไปดูเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ

มีเด็กออกมาลืมตาดูโลกแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นเด็กชาวพม่า
ถูกทำคลอดในห้องเช่านะคะ

ตำรวจจราจรในโครงการพระราชทาน
กองกำกับการหกกองบังคับการจราจร
ปกติหน้าที่เขาเนี่ยคือโบกรถนะ
แล้วก็อำนวยการจราจรอยู่แถวทางด่วนขึ้นอนุสวรีชัยสมรภูมิ
อยู่ถูกเรียกตัวด่วนไปทำคลอดให้หญิงท้องแก่

ในที่พักคนงานก่อสร้างแถวแถวถนนกำแพงเพชรเจ็ด

คือคนเขาขอความช่วยเหลือมาจากศูนย์วิทยุกู้ชีพนเรนทร
การช่วยทำคลอดฉุกเฉินเป็นไปด้วยดีเลย
ทารกออกมาเป็นเพศหญิงแข็งแรงเลยค่ะ
ทารกบอกว่านี่ท้องสองแล้วค่ะ
ปวดท้องคลอดมากไปโรงพยาบาลไม่ทันแน่
โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
พอผ่านพ้นการทำคลอดฉุกเฉินแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวทั้งแม่แล้วก็เด็กเนี่ย
ให้กับทีมแพทย์โรงพยาบาลเพชรเวศ
ตามมาสมทบดูแลต่อเพื่อนำส่งโรงพยาบาลต่อไป
เป็นตำรวจไม่ง่ายนะต้องทำได้ทุกอย่างจริง